ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
เนื่องในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ซึ่งจะเป็นการฝึกซ้อมย่อยครั้งแรก

วันนี้เวลาประมาณสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
คณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีหรือว่าคอตร.
จัดให้มีการฝึกซ้อมย่อยขบวนพระยุหายาตราทางชนละมาก
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นครั้งแรก
โดยจะเริ่มตั้งขบวนบริเวณท่าวาสุกรี
แล้วพายไปยังท่ามราชวรดิต
พิธีฝึกซ้อมครบทั้งห้าสิบสองลำ
ซึ่งรวมเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำ
เรือพระที่นั่งนามรายทรงสุบันรัชกาลที่เก้า
และเรือพระที่นั่งอเนตชาติพุทธชงด้วยนะครับ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและการควบคุมการจราจรทางน้ำ
ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ
กรมเจ้าท่าจึงได้ออกประกาศกำหนดการควบคุมการจราจรทางน้ำ
โดยจะควบคุมการจราจรทางน้ำและปิดการจราจรทางน้ำชั่วคราว
นาทีหรือจนกว่าจะเสร็จสิ้นการฝึกซ้อม
สำหรับเรือโดยสารเรือข้ามฝากจะมีการปรับตารางการเดินเรือ
หรืองดให้บริการชั่วคราวตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง
เนื่องจากจะมีการปิดการจราจรทางน้ำชั่วคราว
ในแม่น้ำเจ้าพระยามระหว่างสะพานกรุงธนบุรีถึงหอประ
กน้อยระหว่างปากครองบางกอกน้อยไปถึงวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร
และตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาไปถึง สิบเก้านาฬิกาหรือว่าจนเสร็จสิ้นพิธีนะครับ
ก็จะปิดการจราจรทางน้ำชั่วคราวในคลองบางกอกน้อยระหว่างปากคลองบางกอกน้อยไปถึงวัดสุวรรณารามราชวรวิหารครับ
และเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะสัญจรข้ามฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกได้จัดรถบริการแทนเรือข้ามฟากตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไปถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในสองเส้นทาง
เส้นทางแรกคือท่ามเรือพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี จอดหน้าตึกกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดล ไปส่งที่ปลายทางที่ท่ามเรือพระปิ่นเกล้าฝั่งพระนครบริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้า
เส้นทางที่สองท่าเรือรถไฟท่าเรือพรานนกท่าวังหลังตรงจุดจอดรถประตูที่แปดโรงพยาบาลสิริราชส่งที่ปลายทางท่าช้างโดยผ่านท่าพระจันทร์และท่ามหาราช สำหรับการฝึกซ้อมจะมีทั้งหมด
เป็นการฝึกซ้อมย่อย สิบ ครั้งและฝึกซ้อมใหญ่ สอง ครั้ง โดยจะมีการควบคุมการจราจรทางน้ำและปิดการจราจรทางน้ำชั่วคราวทุกครั้งรวมไปถึงในวันพระราชพิธีจริงคือ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ